ท่านผู้ชมครับช่วยกันดูภาพนี้หน่อยนะฮะ
แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง
นุ่งขาวห่มขาวไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งที่ลบบุรี
ค่ะ นี่ฮะ โอ้โหแล้วรัศมีเปล่งปลั่ง
อะไรจะออร่าขนาดนี้ขาวแบบโอ้โหคือโอ้โหเนี่ย
มันเป็นปฏิหารอิทธิฤทธปฏิหารหรือว่าอะไรยังไงกันแน่
หลายคนเห็นภาพนี้บอกว่าอาจจะเป็นแสงสะท้อนหรือเปล่า
ด้วยกันที่ใส่ชุดสีขาวพอโดนแดดแล้วมันก็แบบสะท้อนแสงเวลาถ่ายภาพ
ถ้าถ้ำแบบมีรูที่แสงส่องอะไรมาใช่ไหมหรือบางคนบอกเอฟเฟคหรือเปล่า
แต่งภาพหรือเปล่าเราไปเจอเจ้าของภาพมาแล้วนะครับ
เจ้าของรูปนะฮะหรือว่าถามผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้
ไปที่วัดแห่งนี้มาแล้วด้วยถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำในวัดเพชรนาคา
ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ ว่ากันว่าเป็นถ้ำที่พญานาคาราชเนี่ย
บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่ นี่นะฮะแล้วหญิงสาวคนนี้นุ่งขาวห่มขาว
มาปฏิบัติธรรมมาทำความสะอาดถ้ำ ถ้ำของพญานาคาราชนะครับ
แล้วถ่ายภาพออกมาเนี่ยโอ้โหมันเปล่งประกายออกมาจากร่างแบบนี้เลยฮะ
รัศมีเปล่งปลั่งสว่างสวัย คล้ายกับผู้มีบุญ
หรือว่าปฏิบัติธรรมจนบรรลุ นี่เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองก็เอาลงไว้นะฮะ
ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าสุภาพสตรีท่านนี้นำภาพ
แต่เป็นภาพเมื่อหกปีที่แล้วนะ ลงไปในถ้ำเพชรนาคาจังหวัดลบบุรี
เอามาโชว์บอกว่ามีแสงออร่าสีขาวส่องประกายออกมา ซึ่งเรื่องนี้ต้องแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
เอาหลายคนก็คอมเมนต์แตกต่างกันไปบางคนก็เชื่อว่าเกิดจากการปฏิบัติธรรม
จนมีบุญบารมีหลายคนบอกโอ้โหไม่เชื่อจุดที่ยืนอยู่อะ
มีปล่องแสงจากถ้ำเนี่ยลอดผ่านลงมาได้หรือเปล่า อืม
พอกระทบชุดสีขาวที่ใส่มาปฏิบัติธรรมมันก็เปล่งรัศมีอย่างนี้ไง อ่า ค่ะ
นี่นะฮะ เราก็เลยไปที่วัดแห่งนี้หน่อยนะครับ
วัดถ้ำเพชรนาคาตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีครับ
วัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณวีรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จะได้ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันด้วยคือที่วัดเนี่ยอยู่เชิงเขานะฮะ
มีหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดมีพระลูกวัดมีแม่ชีด้วย
อยู่รวมกันเนี่ยจำวัดที่นี่สี่รูป แต่ว่าทุกท่านก็ไม่ขอพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะนะ
แต่อนุญาตให้ทีมข่าวของเราเข้ามาถ่ายทำมาถ่ายภาพบรรยากาศต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันได้
แต่จากการสังเกตเนี่ยที่วัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายจุด มีพ่อเพชรนคราชรูปปั้นที่มีเศียรเป็นพญานาคด้วย
นี่ฮะ แล้วมีกายเป็นคนสีทองห่มผ้าสีทองอร่าม
เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าคนที่มาทำบุญที่นี่
ทางเข้าวัดมีรูปปั้นท้าเวสวรรณอยู่สองตนอยู่ที่ด้านหน้าวัด
มีหอระคังสูงยี่สิบห้าเมตรด้านบนมีพระปางนาคปรก
ให้สักการะกราบไหว้นะ มีจุดชมวิวอยู่รอบวัดเลย
คือดูจากวิวทิวทัศน์แล้วต้องบอกว่าที่นี่ก็สวยทีเดียว ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ วิวดีมากเลย
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในภาพที่ออร่ารัศมีเปล่งปลั่งเนี่ยนะฮะ
เราได้เจอนะครับ นางอนันตา หรือว่าคุณนีนี่ครับ
อายุห้าสิบสองปีเธอบอกว่าภาพเนี้ย
ถ่ายตอนไปปฏิบัติธรรมกับครอบครัวที่วัดทัพที่วัดถ้ำเพชรนาคา
เมื่อเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดหรือว่าหกปีผ่านมาแล้ว
น้องสะพ้ายเป็นคนถ่ายรูปให้ วันเกิดเหตุใส่ชุดสีขาวเข้าไปทำความสะอาดถ้ำ
บริเวณกลางถ้ำจะมีปล่องอยู่ข้างบน แสงแดดแสงอาทิตย์เนี่ยจะส่องลงมาได้
ลักษณะลำแสงเป็นแสงยาวส่องลงมา พอถ่ายรูป รูปแรกเนี่ย
ปรากฏว่ามองไม่เห็นเธอเลย ก็เลยยกมือไหว้ขออนุญาต
ปู่ฤษีนาคาราชที่อยู่ในถ้ำรูปต่อมาเห็นอืม

ตอนแรกเลยก็ไม่ทราบหรอกให้ไปถ่ายแล้วก็ถ่ายปกติ
ก่อนหน้านั้นก็ถ่ายอยู่แล้วที่เคยไปผ่านมาก็ถ่าย
แต่ตอนนั้นก็คือถ่ายแล้วทีนี้น้องเขาบอกเจ๊มันไม่เห็นเลยอะ
น้องสะพ้ายเจ๊มันไม่เห็นเลยเอาอะไรไม่เห็นอะ
ไม่เห็นยังไงก็ไม่รู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย
มันไม่เห็นภาพเจ๊เลยมันมีแต่แสงดวงไฟดวงไฟ

เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินออกมามาดูภาพตัวเองได้ใช่ไหมคะ
อ่าเขาก็อ่ากดถ่ายไปแล้วเขาก็พูดว่า
ปูปูให้หนูถ่ายให้เห็นภาพให้เห็นภาพเจ๊เขาหน่อยให้เห็นหน่อย
แล้วจากภาพที่แบบเป็นดวงไฟมันก็จะคือเห็นเราบ้าง
ใช่ใช่แล้วก็เขาก็ถ่ายกดกดประมาณนี้
บางคนอาจจะคิดว่าเพราะแสงเพราะเสื้อผ้า
มันไม่เป็นแบบนั้นมันก็เป็นเหมือน เรายืนถ่ายรูปปกติ

อันนี้ตามความเชื่อของเจ้าของภาพนะฮะคุณอนันตานะฮะ
อยู่ที่ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีนะครับเผื่อท่านดูข่าวแล้วอยากจะไปทำบุญ
กันค่ะส่วนถ้ำที่เขาไปถ่ายรูปกันเนี่ยคือถ้ำเพชรนาคา
อยู่บนเขาห่างจากวัดประมาณสองร้อยเมตรคุณวีรยุทธ์ ก็เลยขอไปดูซะหน่อย
ทางวัดก็อนุญาตนะครับ เป็นทางขึ้นเขาลาดชันทีเดียวนะฮะ
ต้นไม้ก็เยอะแยะไปหมดนะครับเดินขึ้นไปก็ ใช่ ต้นไม้เยอะมากอะ
เดินขึ้นไปก็ต้องอย่างนี้หน่อย เผื่อคุณเข็มมาสอนจะไปเที่ยว ค่ะ ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะแต่ต้องฟิตร่างกายนิดนึงอ่าผ้าบงผ้าใบให้เรียบร้อย
อาจจะเดินยากนิดนึงแต่ธรรมชาติสวยดี แต่เขามีเชือกให้จับเป็นทางเดินเลยเห็นไหม
ขึ้นไปสักสองร้อยเมตรนะครับถ้ำเพชรนาคาเนี่ย
พอไปถึงถ้ำเนี่ยนะฮะจะลึกเข้าไปข้างในสักยี่สิบเมตร
ในถ้ำกว้างประมาณสามสิบเมตร นี่ต้องไต่บันไดเวียนจากปากถ้ำ
ความสูงประมาณสิบเมตรลงไปถึงในถ้ำนะฮะ ประมาณสิบเมตรนะครับ
จะมีบันไดเวียนลงไปในถ้ำด้านในด้านล่างเนี่ย
จะเป็นห้องโถงค่อนข้างมืดมีพระพุทธรูปกับรูปปั้นฤษีนคราช
อยู่บนโขดหินนี่ทางเดินลงไปอย่างนี้ จะมืดหน่อยนะครับ
คือในถ้ำเนี่ยจะมีจุดที่แสงลอดผ่านลงมาได้อยู่สองจุด
จุดหนึ่งคือปากทางเข้าถ้ำก็คือทางที่ลงมานั่นแหละ
ทางขึ้นก็ขึ้นทางเดิม อีกจุดหนึ่งคือจุดที่ปรากฏ
ตามภาพถ่ายนะฮะเป็นปล่องที่อยู่เหนือพระพุทธรูป
ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่เชื่อว่าเป็นถ้ำที่พญานาคาราช
เคยใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร อ่านี่ฮะ พระหรือว่าผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ก็จะมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่บ่อยบ่อยค่ะคำถามก็คือว่า
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าคุณวิรยุทธ์หรือว่าท่านผู้ชมไปเนี่ย
แล้วถ่ายภาพตรงที่ปล่องแสงลงมาเนี่ย แล้วจะเห็นเหมือนกับคุณอนันตาไหม
คุณอนันตาบอกโอ้โหถ่ายทีแรกนี่ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นตัวคนเลย ต้องยกมือไหว้ขอเห็น
แล้วเป็นรัศมีเปล่งปลั่งอย่างนี้เลยนี่คุณวิรยุทธ์ก็เลยทดลองถ่ายฮะ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่ใช่สควิตเกมใช่ไหม
จริงจริงควรจะใส่ชุดขาวไปเนอะจะได้ได้เปรียบดูว่าแบบ ใช่
ชุดดำมันกลืน อ่าเพราะว่าคุณอนันตาเขาใส่ชุดขาวไง ใช่ใช่ ใช่ไง
ตอนมาปฏิบัติธรรมนะครับ เอาลองดูนะฮะลองดูคุณวิรยุทธ์หน่อยนะครับ
วันนี้เราเดินทางมาที่ถ้ำเพชรนาคาจังหวัดลพบุรีเรียบร้อยนะครับ
บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้เป็นจุดเดียวกับที่ผู้หญิงที่อยู่ในภาพนั้นยืนถ่ายรูป
แล้วก็เป็นจุดที่สว่างที่สุดภายในถ้ำนะครับเนื่องจากว่าด้านบนเนี่ย
จะมีปล่องที่สามารถทำให้แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยส่องกระทบเข้ามาภายในถ้ำนะครับ
แต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้แน่นอนว่าจะเห็นตัวบุคคลได้ชัดกว่านะครับ
จากว่าระยะเวลาที่เรามานั้นเป็นช่วงเวลาที่แสงน้อยแล้วก็เป็นช่วงเย็นนะครับ
ทำให้แสงส่องกระทบเข้ามาภายในถ้ำเนี่ยค่อนข้างน้อย
ซึ่งแน่นอนนั่นหมายความว่าการที่เราจะถ่ายภาพได้เหมือนกับบุคคลในภาพนั้นได้เนี่ย
จะต้องขึ้นอยู่กับปริมาณของแสงดวงอาทิตย์ด้วยครับ
นอกจากปริมาณแสงช่วงเวลาแล้วก็เป็นเสื้อผ้าด้วยนั่นแหละใช่ไหมแบบที่คุณเขียนมาสอนบอกนะ
ใช่ก็ทีมข่าวของเราชุดสีดำเลย อ่า ก็บังเอิญพอดี อ่า
บังเอิญใส่ชุดดำไปพอดี คือถามวิรยุทธ์แล้วบอกถ้าผมถอดตรงนี้ก็ เห็นตัวแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมวันไหนไปก็ลองดูนะฮะแต่เราถามอาจารย์ออสนะครับ
อาจารย์ออสเห็นภาพแสงออร่านี้แล้วอาจารย์ออสวิเคราะห์ว่าอย่างไรเอาฟังพร้อมกันเลยนะครับ
ถ้าเราดูดีๆที่พื้นเนี่ยนะครับจะมีแสงแดด ที่มีแสงจากด้านบนนะครับ
ที่มันทะลุถ้ำอาจจะเป็นช่องลอดของถ้ำแล้วแสงมันทะลุลงมาตรงนั้นพอดี แล้วเมื่อเขาไปยืนตรงตำแหน่งที่แสงแดดส่องลงมาที่
ศีรษะที่ตัวเนี่ยนะครับก็คือ อ่าความก็คือเป็นจุดรวมแสงแล้วก็กล้องเองเนี่ย
เวลาถ่ายในที่มืดแล้วมีแสงสว่างณจุดเดียวเนี่ยนะครับ
เอ ไอ ของกล้องมันจะปรับลำบากเพราะฉะนั้นมันจะโอเวอร์นะฮะ
แสงจะโอเวอร์เพราะว่ากล้องมันพยายามบีบหน้ากล้องต้องเป็น auto นะฮะ
แคบลงแต่ว่าอ่าให้ให้ให้กว้างขึ้น แต่ว่าแสงตรงนั้นที่ลงมาอาจจะลงมาเป็นลำแสง อ่า
ของดวงอาทิตย์นะที่ทะลุ ช่องของถ้ำลงมาเนี่ย
ก็เลยทำให้ เอ ไอ ของกล้องเนี่ยครับ อ่า over อาจารย์ออสบอกว่าก็เป็นเรื่องของแสง
เรื่องของเลนส์ของกล้องนี่แหละ ใช่ค่ะจะเห็นด้านบนเหมือนเป็นแบบช่องแสง
แล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แดดแรงพอดีกลางวันอะไรแบบเนี้ยอ่า
นะคะก็เลยเปล่งประกายแบบนี้ แต่ถ้าจะมีความเชื่ออีกมุมหนึ่ง
อันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะใช่ไหมค่ะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อใช่
ถูกต้อง แต่ในหลักวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับ แต่ละคน นะคะ